หากไม่มีอะไรผิดโผครม.เศรษฐาหนึ่งจะมีรัฐมนตรีที่เป็นสุภาพสตรีห้าคน
แต่ละคนล้วนมีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา
เริ่มที่สุดาวันหรือปุ๋งอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นทายาทกำนันป้อวิรสักหวังสุภกิจโกศลหรือเสียแป้งมัน
เจ้าของอาณาจักรพันล้านโรงแป้งเอี่ยงเพลงในจังหวัดนครราชสีมา
จบปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ไปฝึกปลือด้านบริหารจากธุรกิจของครอบครัว
ด้วยการเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัด
ก่อนตัดสินใจกระโจนสู่สนามการเมืองตามผู้เป็นพ่อ
ที่ทำผลงานกวาดเก้าอี้สสโคราชเข้าเป้ามากถึงสิบสองที่นั่ง
จนทำให้ชื่อของสุดาวันก้าวพรวดขึ้นมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
คนที่สองคือเจ๊แจนพวงเพชรชุนละเอียดอายุหกสิบหกปี
จบปริญญาตรีสาขาวิชาเคมีและชีววิทยา
และปริญญาโทบริหารธุรกิจจากสหรัฐอเมริกา
ปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาภาวะผู้นำเชิงยุทธศาสตร์ความเป็นเลิศ

ส่วนเส้นทางการเมืองเธอมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับครอบครัวชินวัตร
ตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยจนมาถึงเป็นหนึ่งในคีย์แมนของพรรคไทยรักษาชาติ
และกลับมาลุยสนามกรทมให้กับพักเพื่อไทย
แทนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ที่ลาออกไปตั้งพรรคไทยสร้างไทย
เจ๊แจนจัดอยู่ในกลุ่มสายตรงของครอบครัวชินวัตร
แถมยังเป็นเจ้าแม่สายมูในบ้านมีพระราหูตั้งไว้กลางบ้าน
นักธุรกิจนักการเมืองพากันเข้าออกบ้านหัวบันไดไม่แห้ง
อีกหนึ่งสาวคือเดือนมนพรเจริญศรีสสนครพนมสามสมัยของพรรคเพื่อไทย

จบปริญญาเอกศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริก
ในอดีตเธอคือนักการเมืองท้องถิ่นฐานเสียงแน่น
เป็นหนึ่งในผู้อยู่ในเหตุการณ์ต่อสู้กับพี่น้องเสื้อแดง
มาวันนี้เธอได้รับเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
เจ้าตัวบอกว่าขอก้าวข้ามความขัดแย้งก่อน
ส่วนนางสาวพึ่งสุภามาศอิสระพักดี

สาขาการจัดการทางวิศวกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เข้าสู่สนามการเมืองด้วยการเป็นสสกทมเขตหลักสี่พรรคไทยรักไทย
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และปี สองพัน
ก่อนจะเปลี่ยนโปรไฟล์ย้ายค่ายมาอยู่กับเสียหนูในปี สองพันห้า

แต่พึ่งหลวงไม่เคยพลาดตำแหน่งสำคัญในพัก

ครั้งนี้มีโอกาสโชว์ฝีมือในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา
จะรอดหรือร่วงอีกไม่นานได้รู้กัน
ปิดท้ายกันที่พิมพัทราวิชัยกุลหรือปุ้ยสสนครศรีธรรมราช
จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี
วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเคมีอุตสาหกรรม
ปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง
กระจรลงถนนการเมืองแทนบิดาที่วางมือในปี สองพันห้า
และได้รับการเลือกตั้งเป็นสอสอสมัยแรก
สังกัดพักประชาธิปัตย์และได้ติดต่อกันถึงสามสมัย
ก่อนเปลี่ยนค่ายมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
ได้รับแรงสนับสนุนจากสสใต้
จนสามารถฝ่าวงล้อมขึ้นแท่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน